ข่าวเย็นไทยรัฐนะคะคุณผู้ชมคะกับกรณีเกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่ที่พนักงานการไฟฟ้าท่านหนึ่งนะคะขึ้นไปซ่อมหม้อแปลงไฟฟ้าแล้วเกิดระเบิดขึ้นมาสุดท้ายไฟคลอกล่างของเจ้าหน้าที่ท่านนี้นะคะล่าสุดเสียชีวิตลงแล้วเพราะว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหว

คุณผู้ชมคะทีมข่าวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ของไทยรัฐทีวีเนี่ยเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุอีกครั้งค่ะ
ก็พบว่าหม้อแปลงที่อยู่บนเสาไฟฟ้าเนี่ย
อยู่ในสภาพไม่เกลี่ยมมีร่องรอยการระเบิด
วันนี้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าและเจ้าหน้าที่องค์การโทรศัพท์
เข้ามาเคลียร์ไปตัดสายไฟฟ้าแล้วก็สายเคเบิลที่ไหม้เนี่ยออกไป
นายสุธิพงศ์มโนวงค่ะอายุสามสิบสี่ปี
เขาเป็นเจ้าของร้านขายอาหารสัตว์เขาอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ
ไม่ถึงสิบเมตรอันนี้เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ไปเคลียร์ไปเคลียร์เหตุ
กันนะคะ คือเหมือนสายมันก็พันกันอยู่เนอะตอนแรกอะนะแล้ว
มันก็มีหม้อแปลงด้วย แล้วไฟก็ลุกไหม้รุนแรงมากนะคะตอนเกิดเหตุ
เกิดเหตุเนี่ยเขาขายของอยู่ในร้านอะเขาได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นไปหมดค่ะ
หลังจากนั้นเกิดเปลวไฟพวยพุ่งขึ้นบนท้องฟ้าแล้วก็มีเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือ
ระหว่างนั้นนะคะมีชายชายชาวต่างชาติขับรถผ่านมาพอดี
แล้วผู้ชายคนนี้พยายามเข้าไปช่วยเหลือนะคะฟังเสียงเขาเล่าเหตุการณ์ค่ะ
ตั้งแต่เสียงระเบิดตุ้มก็มีไฟลุกนะครับ ไฟลุกพอดีผมก็ออกวิ่งออกมาดู
เห็นพี่พี่เขาติดอยู่บนเสาไฟฟ้าแล้ว
พอติดก็ช่วยกันพยายามช่วยกันปลดเซฟตี้ที่ติดที่เอวแก
พอช่วยปุ๊บพี่แกก็ตก อยู่ข้างบนประมาณสามทีแล้วก็ตกลงน้ำ
ตกน้ำก็ช่วยกันดึงลงมาแต่มันก็ยังมีกระแสไฟอยู่
คือทุกคนพยายามให้การช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ทั้งชาวบ้านก็ดี ครับ
แล้วก็ชายชาวต่างชาติก็ดีที่ผ่านมาเห็นเหตุการณ์แล้วก็พยายามให้ความช่วยเหลือ
ชาวบ้านบอกผู้ชายชาวต่างชาติคนนี้ก็ไม่รู้เป็นใครล่ะแต่คาดว่าน่าจะเป็นคนที่เข้ามาพักในพื้นที่นะคะ
สุดท้ายก็ก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ โอ้เป็นภาพที่บีบหัวใจมากนะ
หัวใจเหลือเกินนะครับยังไงแล้วคนที่ทำอาชีพแบบนี้นะฮะ
เจ้าหน้าที่ทุกคนนะก็ต้องระวังเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ